เวลาที่ใครก็ตามตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
เราทำไงดีตะโกนไง สิ่งแรกนะตะโกน ตะโกนเรียก
ช่วยด้วยช่วยเหลือแบบนั้นเลย
หมาตัวนี้เหมือนกันคุณผู้ชมมันติดอยู่ในสถานการณ์คับขัน
มันก็เลยร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้แหละค่ะ